อันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งข่าวเป็นปัญหาครอบครัวเหมือนกัน
แต่ว่านำมาซึ่งความรุนแรงจนเกิดความสูญเสียขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสามารถไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ทันควันนะคะ
เป็นนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี เขาก่อเหตุโดยใช้มีดเนี่ยไปจ้วงแทงน้องชายต่างแม่จนเสียชีวิต
เมื่อน้องชายเสียชีวิตแล้วก็ยังตามไปจ้วงแทงผู้เป็นแม่เลี้ยงอีกหนึ่งคนนะคะ
จนผู้เป็นแม่เลี้ยงก็เสียชีวิตคาบ้าน
ตำรวจตามรวบตัวได้ทันควันสุดท้ายรับสารภาพว่าคับแค้นใจมานาน
น้อยใจที่พ่อเนี่ยไม่สนใจ
พ่อก็สนใจภรรยาใหม่กับลูกอีกคนนึงซึ่งเป็นลูกต่างแม่
ก็เลยแบบเสียใจอะ คับแค้นใจ นะคะจนมาก่อเหตุขึ้น
สุดท้ายตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมควบคุมตัวได้นะคะ
ตำรวจสภลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีคุมตัวนายอาทิตย์สุขเหมือนอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับพร้อมของกลางนั่นก็คือมีดหนึ่งเล่ม
เสื้อและกางเกงที่ใช้ในวันเกาะเหตุรวมทั้งรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เป็นแบบนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ
เมื่อช่วงกลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมาตำรวจสภลำลูกกาเขาได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่ามีเหตุคนถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสสองคน
เหตุเกิดในบ้านพักที่ตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกา
แล้วก็ใกล้บ้านหลังดังกล่าวก็ยังไปพบกองเลือดนะคะอยู่อีกเหมือนกัน
ทีนี้อาจตำรวจเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านไปพบกองเลือดอยู่ที่เก้าอี้ไม้
เป็นเก้าอี้ไม้แบบเอ็นนอนนะคะแล้วก็มีดปลายแหลมอีกหนึ่งเล่ม
แล้วก็ยังพบกองเลือดที่ถนนทางเข้าบ้านอีกจำนวนหนึ่ง
ไปพบผู้บาดเจ็บคนแรกก็คือนางอุบลสุขเหมือนอายุหกสิบสองปี
และนายวรวุฒิสุขเหมือนอายุ ยี่สิบสี่ ปี สองคนนี้เป็นแม่ลูกกันค่ะ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาทั้งคู่เลยนะคะ
สอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ยมีแผลถูกแทงด้วยมีดตามหน้าอกแล้วก็หลังหลายแห่งค่ะ
นายวรวุฒิเนี่ยถูกมีดปาดที่ลำคอจนเป็นแผลชะกันด้วย อืม
ไปสอบสวนนายสมบุญสุขเหมือนอายุหกสิบหกปีที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ให้การว่าผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยเป็นภรรยาแล้วก็เป็นลูกชายของตัวเอง
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายอาทิตย์เป็นลูกชายที่เกิดจากภรรยาอีกคน
คนนี้เนี่ยได้เลิกรากันไปแล้วแล้วก็มีอาชีพขับรถแบ็คโฮ
ที่ตัวเองเป็นเจ้าของแล้วก็ทำกิจการเกี่ยวกับรถบรรทุกสิบล้อค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่เร่งติดตามตัวจนสืบทราบว่านายอาทิตย์เนี่ย
บซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในเขตตำบลครองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
ชุดสืบสวนตามไปจับกุมตัวเอาไว้ได้แล้วก็ของกลางแล้วก็นำตัวมาสอบสวนขยายผลด้วย
ผู้ต้องหารับสารภาพแบบนี้บอกว่าเป็นคนทำจริงสาเหตุที่ทำไปอ้างว่าน้อยใจนะคะ
ที่ถูกผู้ตายทั้งสองชอบต่อว่าแล้วก็พูดจาถากถางมาตลอด
เพราะว่าเป็นลูกที่เกิดกับภรรยาอีกคนของพ่อค่ะ อืม

ทำให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็เก็บกฎ
ก็เลยคิดวางแผนด้วยการมาก่อเหตุดังกล่าวนะคะ
ต่อมาตำรวจเนี่ยพาไปจำลองเหตุการณ์แล้วก็นำผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยคืนวันเกิดเหตุหลังเลิกงานเขาบอกว่าเอามีดเนี่ยพกติดตัวมา
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดรอน้องชายต่างมารดา
จนกระทั่งเห็นนายวรวุฒิน้องชายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะเข้าบ้าน
ก็เลยบอกให้จอดแล้วก็อ้างว่ามาดูรถให้ทีรถเสีย
อ่าบอกน้องชายแบบนี้ ลงไปช่วยดูค่ะน้องก็ใจดีสิลงไปช่วยดูใช่ไหม
ขณะที่น้องกำลังจะลงจากรถเนี่ย ก็ได้ชักมีดออกมา
แล้วจ้วงแทงไปไม่ยั้งเลยนะคะก่อนที่น้องชายพยายามจะวิ่งหนี
ก็วิ่งไปตามวิ่งตามไปแล้วก็ไปแทงซ้ำน้องอีก
แล้วก็จับล็อกคอแล้วก็ใช้มีดปาดคอจนล้มฟุบไปค่ะ
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านนะคะเห็นนางอุบลแม่เลี้ยงเนี่ย
กำลังนอนอยู่บนเก้าอี้โยกนอนดูทีวีอยู่ก็เลยปรีเข้าไป
ใช้เท้ายันหน้าอกแล้วก็จ้วงแทงแบบไม่ยั้งมือเช่นเดียวกันนะคะ
จากนั้นได้ยินเสียงพ่อเปิดประตูออกมาก็เลยรีบวิ่งหนี
แต่ว่าพ่อเนี่ยตามมาล็อกตัวได้แล้วก็สะบัดหลุดไปค่ะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอีกจนกระทั่งตำรวจตามไป
จับกุมตัวได้ดังกล่าวนะคะ